พอเป็นแบบนี้แล้วทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยคณะแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
เขาเลยมีการจัดโครงการขึ้นมาคุณเขมสอน ค่ะ
เป็นโครงการตรวจสุขภาพนะคะเป็นโครงการตรวจคัดกรองเชิงรุก
ตรวจสุขภาพให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเพื่อที่จะได้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
แล้วก็เสริมสร้างความพร้อมที่ตำรวจจะได้ออกไปบริการประชาชน
แล้วก็ไปช่วยเหลือปกป้องประชาชนด้วย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินเลยค่ะ
ตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจรถไฟจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก นาย
กำลังต่อแถวเข้ารับการตรวจอันตราซาว
เพื่อวินิจฉัยหาเส้นเลือดโป่งพองในร่างกาย
ภายใต้โครงการตรวจโรคคัดกรองเชิงรุก
ที่ทางพลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตา
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจัดทำขึ้น
หลังพบว่าปัจจุบันตำรวจมีภาระหน้าที่

รวมไปถึงมีปัญหาสุขภาพส่วนตัว

ต่อการเกิดโรคหลอดเลือดแดงผิดปกติ
ซึ่งโรคดังกล่าวมักจะไม่มีการแสดงอาการในเบื้องต้น
แต่หากปล่อยทิ้งไว้อาจเกิดอันตราย

ตำรวจเรานั้นในการทำงานนั้น
เป็นงานที่ลำบากตรากตรำ

เพราะฉะนั้นในการที่ลำบากตรากตรำ
นอนไม่เป็นเวลาหรือต้องนอนไม่เพียงพอ
เพราะว่าจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมนี้
ก็เลยเป็นปัจจัยและสาเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้เกิดโรคชนิดนี้ได้ครับ
ด้านพันธ์ตำรวจเอกนายแพทย์ภัยบูลเจียมนุกูลกิจ

หัวหน้ากลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลตำรวจกล่าวว่า
วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคดังกล่าว
คือการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค
รวมไปถึงหมั่นคอยดูแลสุขภาพ
และเข้ารับการตรวจอันตราซาวหลอดเลือดอย่างสม่ำเสมอ
ซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจได้มีเทคโนโลยี
ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยคอยให้บริการ
ปัจจัยเสี่ยงที่เป็นก็คือในคนไข้ที่ในในในข้าราชการตำรวจที่สูบบุหรี่จัด
มีความดันโลหิตสูงมีความเครียดในระหว่างการทำงานสูง
พักผ่อนไม่เพียงพอซึ่งจะมีปัจจัยเสี่ยงสูงที่จะเป็นเส้นเลือดโป่งพอง
ทั้งนี้โครงการตรวจโรคคัดกรองเชิงลุก
มีการนำร่องตรวจไปแล้วที่กองบังคับการตำรวจจราจร
โดยจะเร่งดำเนินการให้กับข้าราชการตำรวจในส่วนอื่นๆต่อไป
ครบทั้ง ยี่สิบห้า กองบัญชาการ
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจ
รวมไปถึงเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือประชาชน
และป้องกันเหตุอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน